คุณผู้ชมยังมีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับเด็กและเยาวชน
อีกเหตุการณ์หนึ่งที่สุโขทัย
ผู้ชายคนหนึ่งเขาตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนข้าง

นะฮะแล้วญาติมาเห็นพอดีคุณผู้ชม

หลังจากที่ผู้เป็นย่าของเด็กหญิงวัยสิบขวบ

บอกว่าหลานสาวถูกนายวสันกระทำอนาจารย์
กระท่อมท้ายหมู่บ้านที่จังหวัดสุโขทัย

พ่อแม่ของเด็กทำงานที่กรุงเทพก็ฝากให้ตัวเองเลี้ยงดู

หลานสาวนั่งดูทีวีกับเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันสามคน

ต่อมาในต้นผู้ก่อเหตุรู้จักกับเจ้าของบ้าน
ไปนั่งกินเหล้าในบ้านใกล้

เนี่ยคุณผู้ชมน้องเขาเดินอย่างนี้ฮะนะครับ
ต่อมาเจ้าของบ้านออกไปทำธุระนอกบ้าน
ปล่อยให้เด็กที่นั่งเล่นอยู่สามคน
อยู่กันกับในต้นจากนั้นในต้น
เมาไงคุณผู้ชมลงมือครับ
กระทำอนาจารย์หลานสาวเข้าไปกอดไปจับหน้าอกรูปไลค์
เอานิ้วแห่เข้าไปที่อวัยวะเพศของเด็กหญิงคนนั้นนะครับ
เจ้าของบ้านกลับมาเห็นโอ้โหจัด
หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดทำแบบนั้นเลยนะนะฮะ
แล้วก็มีการเขาก็สั่งว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครด้วย
จนกระทั่งเพื่อนของหลานสาวที่อยู่ในเหตุการณ์เห็น

แล้วก็เค้นถามหลานสาวจนรู้เรื่องก็เลยพากันไปแจ้งความนะครับ
ขณะที่ในต้นคนนี้เองก็ให้การรับสารภาพว่า
ก็ทำจริงนะฮะก็กินเหล้าเมาอะ

แล้วเห็นเด็กผู้หญิงอยู่ข้างก็เลยทำอย่างนั้นขึ้นมา

พบว่าเคยถูกดำเนินคดีข้อหาข่มขืนหญิงสาวชาวพม่ามาแล้ว
ที่ชนบุรีติดคุกไปสองกว่าปี

ก็ไม่เข็ดนะหวนกลับมาก่อเหตุแบบนี้
กับน้องผู้หญิงคนนี้อีกนะ